อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อน
ร้อนหนาวแล้วนะคะต้นฤดูฝนแบบนี้หลายพื้นที่ชุ่มฉ่ำ
พืชผลต่างมันก็อุดมสมบูรณ์นะคะ
อย่างช่วงนี้ชาวบ้านหลายคนไปเก็บหน่อไม้กัน
แต่อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้มีแนวโน้มว่า
จะมีฝนตกทั่วประเทศไทยเลยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะมีกำลังลมเพิ่มมากขึ้น
กำลังลมตะวันทิศตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะคะ
หอบเอาความชื้นทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะ
มีฝนตกแล้วก็คลื่นสูงด้วยขณะที่ตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ก็มีฝนตกโปรยปลายเนื่องมาจากว่าทิศทางลม
พายุลูกที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้นอาจจะส่งผลกระทบ
แต่ไม่ได้โดนกับประเทศไทยโดยตรงนะคะแต่มันทำให้ลักษณะของทิศทางลมนั้นมีกำลังแรงมากขึ้น
สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือฝนตกภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและจุดไหนที่มีฝนตกจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานค่ะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ซ่อมแซมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงมั่นคงด้วยนะคะป้องกันการพังทลายค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกสภาพอากาศคล้ายกันค่ะ
มีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
โดยเฉพาะทางตอนบนนะคะทำให้จะต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากจุดใดที่มีฝนนะคะ
ทางภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งส่วนเกษตรกรไม่ควรปล่อยน้ำฝนให้ชะหน้าดินไหลลงบ่อป้องกันปลาน็อกน้ำและควรค้ำยันกิ่งไม้ผลจากลมพัดแรงด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายทั้งสองฝั่งโดยเฉลี่ยร้อยละ หกสิบถึง
สิบของพื้นที่นะคะจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร
เฉพาะฝั่งอันดามันค่ะแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันไปก่อน
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราในผักและผลไม้กันด้วยนะคะ